อย่างต้นน้ำเนี่ยคุณโรมบอกว่าอย่างหนองบัวลำพูเนี่ยเขาคือตำรวจคนก่อเหตุ
มันมีความกดดันมันมีเรื่องของการจะต้องวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งในในการทำงาน
จนจนนำไปสู่ความกดดันในการที่จะทำให้เขาก่อเหตุหรือเปล่า
คือผมคิดว่ามันเป็นไปได้สูงนะครับเรื่องความเครียดนะครับ
การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องหาลำไพ่พิเศษนะครับแล้วก็ไปอาจจะไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมาย
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดคือวันนี้เราต้องยอมรับความจริงนะครับ
ว่าตำรวจไทยเนี่ยนะครับใกล้ชิดกับบรรดาธุรกิจผิดกฎหมายจำนวนมาก
และสิ่งเหล่านี้มันทำให้ตำรวจบางครั้งเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากอาชญากรนะครับ
แล้วนอกจากในเรื่องของความใกล้ชิดของเรื่องธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ย
การเป็นตำรวจไทยในวันนี้มันมีต้นทุนนะครับตั้งแต่หนึ่งปืนเนี่ยนะครับ
บางทีเนี่ยของหลวงมันใช้ไม่ได้นะครับคุณภาพไม่ดีนะครับเบิกเอามาใช้ยาก
ไปจนถึงชุดเครื่องแบบนะครับไปจนถึงกระดาษไปจนถึงน้ำมันนะครับ
ที่ กว่าจะเติมก็ต้องเอาควักเงินส่วนตัว สิ่งเหล่านี้มันทำให้คนที่อยู่ในตำรวจหรือทหารก็ดีนะครับ ครับ
เขามีความเครียด ดังนั้นเนี่ยผมค่อนข้างมีความเชื่อ นะครับว่าการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยครับ
มันน่าจะมีหลากหลายปัจจัยและปัจจัยหนึ่งที่ต้องยอมรับความจริงว่าสภาพแวดล้อมนะครับ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติของตำรวจเองเนี่ยมันไม่เอื้อนะครับ
ต่อการช่วยเหลือให้ตำรวจเนี่ยเขาลดความเครียดไปได้
ยังไม่นับว่าเวลาเขาไปจับโจรผู้ร้ายเขาไปเจอปัญหาอะไรต่างเนี่ย
หรือว่าสุขภาพจิตที่ดีเพียงพอนะครับ ซึ่งตรงนี้แก้ยังไง ผมคิดว่าถ้าเราถ้าเราไปดูในต่างประเทศ
คือการไปพบหมอจิตแพทย์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่เขาทำกันนะครับ
ต้องเปิดกว้างในเรื่องนี้แล้วถ้าเกิดเรามีการตรวจไปเรื่อย
นะครับมีการติดตามมีการศึกษาข้อมูลของคนในองค์กรของเรา
ตรวจสอบสุขภาพจิต สุขภาพจิตนะครับเราจะรู้นะครับว่าคนของเรา
วันนี้เขามีความพร้อมยังไงถ้าเกิดเขามีสุขภาพจิตที่ไม่ไม่ดี
เพียงพอนะครับสิ่งที่เราต้องทำในฐานะที่เราเป็นองค์กรคือ
ส่งเขาไปรักษาทำให้เขาสามารถกลับไปอยู่ได้
ซึ่งข้อเท็จจริงตรงนี้นะครับเท่าที่ผมทราบเนี่ย
คนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเคยมีประวัติในการใช้ยาเสพติดนะครับ
เขาอาจจะเกี่ยวข้องและอาจจะส่งผล กระทบต่อสุขภาพจิต
แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าทางองค์กรตำรวจเนี่ยไม่ได้รักษาเขา
คุณเอาเขาออกไปนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
เขาออกไปพร้อมปืนนะครับแล้วปืนนั้นเนี่ยนะครับ
สุดท้ายมันก็ถูกหันเข้าหาประชาชน เอาแต่แต่ถ้าคุณโรมบอกอ่า
ก็ตรวจสุขภาพจิตบำบัดรักษาอะไรยังไม่ต้องผลักเข้าไป
แต่ว่าบำบัดรักษาอะไรก่อนเนี่ยแต่ถ้าไอ้ต้นทางที่บอกอะ
เขาเครียดจากจากเรื่องไอ้ระบบต่างถ้ามันไม่แก้ตรงนั้น
มันก็ ถูกต้องดังนั้นเนี่ย เขาเขาก็ต้องวนกลับมาเจอความเครียดอีก
การที่เราจะป้องกันเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับถ้าเราถอดบทเรียน
ไม่ใช่แค่เหตุการณ์กาดยิงที่หนองบัวลำพูตั้งแต่ย้อนกลับไปตั้งแต่โคราชเนี่ย
อืม สุดท้ายมันต้องแก้ที่ต้นน้ำ นะครับต้นสายปลายเหตุตั้งแต่สภาพแวดล้อมเลยครับ
นะครับทำยังไงนะครับที่จะทำให้คนที่เข้ามาเป็นตำรวจทหารเนี่ย
ในการที่เขาจะเลื่อนตำแหน่งนะครับมันเป็น merit system หรือระบบคุณธรรมนะครับ
เป็นเรื่องของความสามารถในการแข่งขันกันไม่ใช่ว่าคุณมีเงินมากกว่า
คุณถึงสามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งได้ถ้าเราแก้ปัญหาพวกนี้ไม่ได้
เหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นซ้ำดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า
เหตุการณ์การกราดยิงที่หนองบัวลำพูมันสะท้อน ต่อความล้มเหลวภายใน
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะทำให้องค์กรองค์กรนี้เป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพ
เขาสามารถที่จะใช้ความสามารถที่เขามีเนี่ยในการปฏิบัติหน้าที่อย่าง
มีประสิทธิภาพต่อประชาชนได้ นะครับ อืมเรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป